ไปตามจับกลุ่มตัวได้นะครับพ่อเลี้ยงคนนี้ฮะชื่อว่านายสวัสดิ์อายุสี่สิบสองปี
คมคืนลูกเลี้ยงอายุสิบห้าปีมานานนะครับสามปีด้วยกัน
จนปัจจุบันเด็กผู้หญิงคนนี้เนี่ยท้องอยู่ห้าเดือนฮะ
ที่แม่รู้ก็เพราะว่าคุณครูเขาเห็นอาการเด็กแปลก
ก็ช่วยตรวจสอบให้แล้วก็มาบอกแม่
ขณะกำลังขี่จักรยานยนต์ อยู่แถวพื้นที่ตำบลบัวเชษ
อำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ในพื้นที่หมู่สี่นะครับ
นำตัวมาสอบปากคำที่โรงพักนะครับ
แม่ของน้องวัยสิบห้าปีไปแจ้งความกับตำรวจบอกว่าขอให้จับนายสวัสดิ์สามีใหม่หน่อย
เพราะว่าเป็นพ่อเลี้ยงแล้วมาข่มขืนลูกสาวของเขา
ก็ไปจับกลุ่มที่บ้านพักในพื้นที่หมู่สิบบ้านผักไหมตำบลอาโพน
แต่ไม่เจอตัวนะฮะเพราะว่าขี่จักรยานยนต์หนีไปก่อน

ก็มีพลเมืองดีแจ้งมาบอกว่าเห็นนายสวัสดิ์
ผู้ต้องหาขี่รถอยู่แถวหลังโรงเรียน
โดยก่อเหตุครั้งแรกตอนที่ลูกเลี้ยง
เรียนอยู่ชั้นมหนึ่งนะ
แล้วข่มขืนกระทำชำราวลูกเลี้ยงมาอย่างต่อเนื่อง
ครั้งล่าสุดคือยี่สิบสี่กรกฎาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ
ตอนประมาณสี่ทุ่มก่อเหตุในบ้านพักนั่นแหละ
นอนกันอยู่ในครอบครัวมีภรรยากับลูกของภรรยารวมกันอยู่ห้าคนนะครับ
นอนอยู่ด้วยกันแต่ตอนที่เขาไปข่มขืน เด็กสาวคนนี้เนี่ย
เด็กผู้เสียหายเนี่ย ไม่มีใครรู้เรื่อง นะทุกคนก็หลับสนิทหมดนะครับ
ผู้ต้องหาอ้างว่ารู้ว่าทำผิดแต่ว่าเมาเหล้า
แล้วก็อ้างว่าตอนที่เขาไปข่มขืนเด็กก็ไม่ได้ขัดขืนนะ
ก่อเหตุมาห้าครั้งในช่วงสามปี
รู้ผิดมันเมาตรงนั้นมันยังไงผมก็โทษเจ้าของเหมือนกัน

แล้วลงมือเขาตอนไหนช่วงเวลาไหน

ต้องบอกว่าทุเรศมากนะฮะ

แล้วทำมาสามปีแล้วบอกว่าเด็กไม่ขัดขืน
คือต่อให้เด็กไม่ขัดขืนเนี่ย
เด็กไม่ขัดขืนเพราะเด็กกลัวหรือเปล่า ค่ะ

ก็ไปคุยกับลุงของเด็กผู้เสียหายนะครับ

เป็นบ้านปูนชั้นเดียวนะครับ

ปกติเขาก็อยู่กันเป็นครอบครัว
อยู่กันห้าคนกางมุ้งนอนใกล้ใกล้กัน

แต่ว่านานจะแวะมาเยี่ยมบ้านนี้สักทีหนึ่ง
ไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนเหมือนกันตลอดสามปี
เพราะว่าหลานก็ไม่ได้บอกนะครับ

ผู้อำนวยการโรงเรียนของน้องเนี่ย

บอกว่าครูประจำชั้นสังเกตเห็นเด็ก
มีพฤติกรรมผิดปกติ

ร่าเริงเหมือนกับคนอื่น

อวัยวะเพศค่ะครูก็เลย
พาเด็กไปที่โรงพยาบาลไปตรวจร่างกาย

ล่วงละเมิดทางเพศนะฮะ

คือเด็กหญิงวัยสิบห้าปีคนนี้
หมอบอกว่าตั้งท้องมา

เด็กบอกว่าหนูถูกพ่อเลี้ยง

ก็คือข่มขืนกระทำชำราว

ตอนนี้ก็คุมตัวไปฝากขังที่ศาลเพื่อดำเนินคดีแล้ว